คุณไผ่ลิกสสกำแพงเพชรของพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับ
พักเศรษฐกิจไทยนะเขาโพสต์คลิปคลิปหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวการทะเลาะวิวาดกันของคู่ผู้ชายผู้หญิง
แต่ตัวผู้ชายเนี่ยเป็นลูกชายอดีตอายการด้วย
ฝั่งผู้หญิงเคยไปแจ้งความไว้แล้วแต่เรื่องเงียบกริ๊บเลย
นี่ครับผู้หญิงโดนเตะอยู่นะฮะ โอ้โหโดนเตะ
จนล้มไปกองกับพื้นเลยนี่ทุบต่ออีกทุบต่ออีก
คลิปนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายในครอบครัวของลูกอดีตอายการ
ฝ่ายหญิงที่โดนทำร้ายร่างกายแจ้งความไปสี่ครั้งแต่เรื่องเงียบไปครับ
คุณไผ่ลิกบอกว่าในนามของผมและพักเศรษฐกิจไทย
ไม่สามารถจะนิ่งเฉยในเรื่องนี้ได้เราพร้อมชนทุกปัญหาของพ่อแม่พี่น้องครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยโทรไปสอบถามคุณไผ่ลิกเลย
คุณไผลลิกบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผู้เสียหายร้องเรียนเข้ามาในฐานะที่ตนเอง
เป็นผู้แทนราษฎรชาวจังหวัดกำแพงเพชร และเป็นสสพรรคเศรษฐกิจไทย ครับ
ไม่สามารถจะนิ่งนอนใจได้กับเหตุการณ์นี้ถึงแม้ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดที่กำแพงเพชรก็ตาม
คุณไผลลิกเขาตั้งคำถามให้ชวนคิดว่า เรื่องราวนี้เหตุการณ์ในคลิปแบบนี้เนี่ย
เป็นการกระทำโดยลูกชายของอดีตอายการใช่หรือเปล่า
ก็เลยทำให้การแจ้งความดำเนินคดีไปถึงสี่ครั้งมันเงียบหายไปเลย
ไม่ได้รับความสนใจจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ฮะเจ็ดเมษายนคุณไผลลิกจะพาผู้เสียหายก็คือผู้หญิงคนนั้น
ผู้หญิงในคลิปเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีที่สอนอสุทธิศาล
และจะช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ให้ถึงที่สุดเลยครับ